วงจรต่างไว้ได้แล้วก็มาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
และเดี๋ยวนี้เด็กทุกคนเนี่ยแทบทุกคนนะ
มีโทรศัพท์มือถือไหมคุณ มีแท็บเล็ตไหมคุณ มีค่ะ มีค่ะ
เล่นตลอดเวลาเลยบางคนนั่งอยู่ในรถเข็นยังเล่นเลย
วันนั้นผมเห็นครอบครัวหนึ่งพ่อเดินมานำมา
เดินตามมาแล้วก็ลูกเดินตามมากันเป็นแถว
ห้าคนมีลูกสามคน พ่อก็เดินโทรศัพท์ไป
เข้าร้านอาหารแม่ก็กำลังโทรศัพท์ลูกแท็บเล็ตคนละเครื่อง
เขาคุยกันไลน์กันหรือเปล่าคุยไลน์กันในสามเครื่องหรือเปล่า
และเด็กตัวเล็กนิดเดียวประมาณ สามสี่ ขวบ สี่ห้า ขวบเดินถือกันเป็นแถว
เล่นเกมพัฒนาสมอง อ่าได้ฮะแต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ
เด็กที่มีมือถืออยู่ระวังโจรเพราะว่าโจรรายนี้เขาก็
อยากได้โทรศัพท์จากเด็กเขาก็มีอุบายในการที่จะ
ได้โทรศัพท์จากเด็กได้อย่างไรเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะฮะ
เพราะว่าโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวจากเพจเฟซบุ๊ก
ชื่อทวิศักดิ์เก่งทองนะครับภาพในคลิปนะครับ
เป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยน่าจะกี่ขวบคุณ

แต่งคนพี่กำลังแต่งชุดให้กับคนน้อง
เนี่ยจับเสื้อจับผ้า
ดูแล น้อง หน่อยนะฮะเขาก็ดูรักกันห่วงใยกันอ่าดึงเสื้อ
มามาหลานเดี๋ยวอาถือโทรศัพท์ให้ก่อน
มือขวาได้แล้วดำ

ลูกแต่งตัวน้องไปลูกโอ้น้องสวยแล้วเออนะยืนดูกันแป๊บหนึ่ง
สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งคนร้ายก็ค่อยเดินไป
หันมาสั่งอะไรเด็กก็ไม่รู้ นะฮะนั่นแหละครับ สักอย่างด้วย
ตอนแรกนะเด็กบอกคนร้ายว่าไม่เป็นไรไม่ให้
แต่คนร้ายก็ไม่ละความพยายาม
จังหวะที่เด็กเคลื่อนที่ไปนั่งอีกจุดหนึ่ง
คนร้ายก็ตามมาดึงมือถือเด็กออกไปจากมือได้สำเร็จนะครับ
โดยคุณทวีศักดิ์ที่โพสต์ข้อความนี้
โพสต์ข้อความว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ช่วงบ่ายโมงกว่าที่ตลาดพรานกฝั่งธนบุรี
แถวนั้นคนเยอะนะนะครับ
เมื่อ สอบถามลูกนะครับตอนนั้นลูกบอกว่า
ลูกกำลังจะไปเอากับข้าวที่คุณย่าในตลาดพรานก
แต่ช่วงที่หนูกำลังเดินทางไปนั่นนะฮะ
ชุดของน้องเขาเกิดหลวมไงคะ
หนูก็เลยกลัวว่าชุดน้องจะหลุด
ก็เลยแต่งตัวให้น้องหน่อย
แต่พอดีมีผู้ชายคนนี้ค่ะเข้ามา
แล้วก็นี่แหละครับพ่อก็ซักก็ถามลูกไป

ก็เล่าอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังแหละฮะ

แต่อาก็แบบว่าพยายามที่มาดึงโทรศัพท์ออกไป

เวลานี้ยังให้โอกาสคุณอยู่นะ

เพราะกลัวว่าคนขโมยไปจะติดคุก
ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ลูกและภรรยาของคุณ

ให้โอกาสคุณแต่ต้องเข้ามาคุยกันดี
และรบกวนให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์คลิป
ให้ถึงคนร้ายรายนี้ด้วยนะครับ

คุณทวิศักดิ์ที่เป็นผู้โพสต์เป็นพ่อเนอะ

ขอโทรศัพท์คืนยังให้โอกาสอยู่ตอนนี้นะคะ
บางทีเขาวิจารณ์กันแบบนี้ว่าโอ้โหทำกับเด็กได้